คู่หนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับเต้ยค่ะคนนี้น่ารักมากๆเลยเนาะ
แล้วก็อาเล็กค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยยิ่งตัดหน้าม้ามานะโอ้โห
ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ เลย เออ นะ คะ ช่วงนี้เนี่ยหน้าม้ากำลังมาแรงดูพี่ แจ๊กกะรีน ของเรา
ดูพี่ใบตองของเราสิ ใช่ค่ะอะไรก็ทางจะปลื้มไม่น้อย
ก็น่ารักกันดีนะคะคือจะบอกว่าคือเขาเนี่ยนะ
เคยควงกันไปเที่ยวทริปสัมผัสธรรมชาติที่บาหลีแล้วก็ภูเก็ตมาแล้วนะ
ล่าสุดนางเอกหน้าหมวยก็เผยว่าจะวางแพลนเนี่ยไปเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ค่ะก็ไม่ได้ไปกันสองต่อสองนะ
รวมเพื่อนรวมแก๊งกันไปด้วยอีกหลายคนเลย
แต่จะเป็นที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันค่ะ
จริงยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะว่าแบบ
จะเขาดาวน์อะไรยังไงไม่ได้คุยเลยค่ะ
แล้วก็มีแบบคุยเรื่องทริปเรื่องไปเที่ยวอยู่แล้ว

หวันนี้น่าจะ ประมาณ สี่ห้า วันมั้งคะ
แล้วก็แต่ญี่ปุ่นไปนานค่ะ
ก็เที่ยวค่ะเราต้องเก็บเกี่ยวกันท่องเที่ยวไปก่อนค่ะ
ที่ plan จะไปญี่ปุ่นนะคะก็คือคุยกันไว้ตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย

มีน้องเจมีพี่แต้วอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ

แต่ไต้หวันมันเหมือนแบบช่วงต้นปีมันว่างก็เลยไปเที่ยว
แล้วก็เต้ยเองยังไม่เปิดกล้องละครด้วยค่ะ
ก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ในการไปเที่ยว

ก็จังหวะดีก็ว่างนะคะ

แต่ว่าแฟนรอลุ้นได้เลยนะอาจจะมีภาพสวยนะ
แต่ว่าเออไม่เป็นไรเนาะเขาเปิดตัวกันไปแล้ว

จะลงต่อไปเนี่ยก็ไม่เป็นไรอย่าเขินเลย
หลายคนก็ลุ้นอยากจะให้มีภาพคู่ภาพมุ้งมิ้งบ้างนะคะ
แต่คู่นี้เนี่ยเขาไม่ค่อยลงรูปคู่สักเท่าไหร่
ส่วนใหญ่จะลงรูปเดี่ยวแต่ว่าแท็กหากันและกันมากกว่านะจ